คุณพูดถึงเรื่องตอนนี้ที่ได้รับความนิยมมากเลย

เพราะว่าหลังจากที่ปลดล็อกจากบัญชียาเสพติดแล้วเนี่ย
มีคนเอาออกมาจำหน่ายขายกันเยอะแยะ
ไม่ว่าจะออกมาขายตามสีแยกขายริมถนน

ถูกกฎหมายขายได้ถูกไหมที่เราบอกไปนะคะ
บางคนเอามาชำเป็นต้นไปขายเลย
เผื่อว่าจะเอาไปปลูกเอาไปอะไรก็ว่ากันไป
แต่ล่าสุดเห็นว่ามีคนนำเป็นน้ำกระท่อมออกมาขายแล้ว

บางทีเราสงสัยว่าไอ้เจ้าน้ำกระท่อมเนี่ยมันสามารถขายได้ไหม

เดี๋ยวไปดูเพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าใจผิด
แล้วเราอาจจะทำผิดโดยที่ไม่รู้ตัวกันได้นะคะ
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวนี้กันนะคะ
คุณวิชัยชัยมงคลเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
หรือปปศท่านสรุปเอาไว้ดังต่อไปนี้นะคะ

คุณสามารถปลูกซื้อขาย
ต้นกระท่อมได้โดยไม่ผิดกฎหมาย
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม
สี่ ที่ผ่านมาที่เราทราบกันดีว่าปลดล็อกออกจากยาเสพติดแล้วนะ

การขายใบสดลำต้นเมล็ด

ทำได้ไม่ผิดกฎหมาย
กรณีต้มน้ำกระท่อมดื่มเองนะคะหรือแจกจ่ายกันโดยไม่มีลักษณะเชิงพาณิชย์
สามารถทำได้อย่างเต็มที่ ต้มกินเองต้มให้เพื่อนบ้าน
เอาไปแจกเพื่อนเพื่อนชิมอะได้โดยไม่มีลักษณะเชิงพาณิชย์ก็คือไม่ได้เอาไปขายนะฮะ
ข้อสี่กรณีที่คุณต้มน้ำกระท่อมเพื่อขายจำหน่าย
อันนี้ตั้งใจฟังนะเพราะมีคนเอาออกมาขายแล้วยังติดข้อห้ามตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่สี่
ออกตามพรบอาหารปีสองสองว่าด้วยเรื่องกำหนดอาหารที่ห้ามผลิตนำเข้าหรือจำหน่าย
ระบุบัญชีแนบท้ายไว้หลายรายการนะคะและกระท่อมสารสกัดนี่แหละ
น้ำกระท่อมคือกระท่อมสารสกัด เป็นหนึ่งในบัญชีแนบท้ายรายการที่ ห้าสิบ
ก็ยังถูกจำกัดห้ามผลิตนำเข้าหรือจำหน่ายนะคะ
ดังนั้นอะไรการต้มน้ำกระท่อมขายตามท้องถนน
ที่ใส่ขวดอะ ยังทำไม่ได้นะคะคุณ ขายไม่ได้นะ
เลยนะคะยังทำไม่ได้สรุปก็คือณวันนี้น้ำกระท่อมคุณต้มกินได้
ใบกระท่อมคุณขายได้ต้นเมล็ดขายได้แต่คุณต้ม
น้ำกระท่อมมาขายไม่ได้ บางคนต้มอยู่ที่บ้านนี่
เททิ้งเลย โอ้ยไม่ต้องเทเสียดาย ต้มต้มทานเอง
เอาไว้ดื่มเองได้แจกจ่ายให้เพื่อนบ้านทำได้
แต่ว่าขายยังไม่ได้อันนี้ยังผิดกฎหมายอยู่
โอ้โหข้อมูลดีมีประโยชน์นะคะคุณผู้ชม